อายุยี่สิบสองปีเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
รับราชการทหารเกณฑ์ด้วยความสมัครใจสิบเอ็ดเดือน
อยู่ในค่ายกองพันธหารสารวัตรสำนักกองบัญชาการกองบัญชาการกองทัพไทย
เมื่อสิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
ทางครอบครัวบอกว่าติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าพอสอบถามไปที่ค่ายทหารเนี่ยได้รับคำตอบหลายอย่างมาก
เช่นถูกไฟช็อตบ้าง ไหลตายบ้าง ตกตึกบ้าง
แต่สุดท้ายเนี่ยทางค่ายทหารบอกว่าตกตึกลงมาแล้วก็เสียชีวิต
แต่ทางคุณพ่อของพลทหารลือชานนท์เนี่ยบอกว่ามันมีข้อสงสัยหลายอย่าง
คือทางค่ายทหารแจ้งพ่อว่าลูกชายถูกไฟช็อต ตกลงมาจากตึกชั้นหก

คุณพ่อก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าลูกชายพยายามจะปีนบันไดลิง
จะเข้าโรงนอนที่ชั้นหกผ่านทางช่องหน้าต่างแต่ไปโดนไฟฟ้าช็อต
แล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ร่วงตกลงมา
แล้วกว่าจะพบศพกว่าจะแจ้งญาติตั้งสามวัน
แล้วระหว่างนี้ทางค่ายทหารทำอะไรอยู่
ทีมข่าวของเราก็ไปที่อำเภอโพศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
เพราะว่าพลทหารลือชานนท์เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกด
ก็ไปสอบถามเรื่องนี้จากทางญาติก็คือทางอานะคะ
คุณอาแสงเดือนเดิมทำรำซึ่งคุณอาก็บอกว่า
พฤษภาคมที่ผ่านมาพลทหารลือชานนท์ได้ขึ้นไป
บนชั้นดาดฟ้าของอาคารที่พัก
อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณอาให้มานะคะคุณอาก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟัง
ซึ่งมีพลทหารนายหนึ่งเป็นบัดดี้เหมือนเป็นคนสนิทกับพลทหารลือชานนท์เนี่ยค่ะ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ม้าหินอ่อนบนดาดฟ้า

พลทหารลือชานนท์หรือน้องนนเนี่ยนะคะญาติเรียกว่าน้องนน
ก็ขึ้นไปที่ปล่องบันไดลิงบนดาดฟ้า แล้วก็จะไต่บันไดลิงแนวดิ่งลงไปที่ชั้นหก
ซึ่งเป็นห้องประชุมมีแอร์มีทีวี แต่ถูกกระแสไฟฟ้ารั่วที่บันไดลิงค่ะ
ช็อตก็เลยร่วงตกลงมาจากบันไดลิงชั้นดาดฟ้า
นอนหงายอยู่ที่ระเบียงชั้นสามสภาพขาขวายังใส่รองเท้าแตะอยู่
แต่ศีรษะเนี่ยติดอยู่กับบันไดลิง สุดท้ายมีคนไปพบศพ
ส่วนที่บริเวณระเบียงชั้นสี่เจอรองเท้าที่หายไปอีกข้างหนึ่งนะคะ
ตกอยู่ที่ชั้นสี่ที่ชั้นห้าก็มีรอยเลือดติดอยู่
อันนี้ตามคำบอกเล่าของนายทหารที่ให้ข้อมูลกับทางญาติของน้องนนท์ ครับ
คุณอาก็เลยถ่ายทอดให้ทีมข่าวของเราฟังเราทำเป็นภาพกราฟิก
จะได้เข้าใจชัดเจนอะนะคะทีนี้ค่ะคุณอาบอกว่า
คุณอาสังเกตว่าการเสียชีวิตของน้องนนท์หลานชายเนี่ย
ไม่น่าจะเกิดจากการถูกไฟช็อตแล้วตกลงมาจากบันไดลิง ครับ
เพราะไม่สอดคล้องกับสภาพศพนะคะคุณอาบอกว่าไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าหลานชายเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุถูกไฟช็อตแล้วตกลงมา
คุณอาสงสัยว่าถูกทำร้ายในค่ายทหารหรือเปล่า อืม
พลทหารที่อยู่ในเหตุการณ์เสียชีวิตเนี่ยค่ะที่บอกว่ามีพลทหารที่เป็นบัดดี้ของน้องนนท์เนี่ยนะ
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วยอะ ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย
คุณอาก็เลยสงสัยว่าถูกบังคับไม่ให้พูดไม่ให้ข้อมูลอะไรหรือเปล่า
คุณอาแสงเดือนบอกว่าปกติหลานชายก็จะอยู่คู่กันกับพลทหารที่เป็นบัดดี้กันตลอดนะคะ
หลานชายไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมหลานหายตัวไปตั้งหลายวัน
ต้นสังกัดไม่รู้เพราะว่าสามวันนะคะ
ต้นสังกัดจะแจ้งทางญาติว่าหลานชายเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
ที่ผ่านมาหลานชายเคยบอกกับอาว่าไม่อยากเป็นทหารแล้วอาก็ให้กำลังใจไป
แต่หลานชายก็ตอบกลับมาว่าถ้าไม่มาสัมผัสเองก็ไม่รู้หรอก
ตรงนี้จะเป็นตึกล้างค่ะเป็นตึกล้างที่ให้น้องทหารมาช่วยขนของ
เพื่อจะเตรียมใช้งานเขาบอกอย่างนี้เนอะก็จะให้เด็กเนี่ยพัก
พลทหารพักอยู่ตรงนั้นด้วยโดยได้ให้เด็กพักอยู่ชั้นห้าค่ะ
เขาจะพาเดินดูแต่ละจุดของการเกิดเหตุพี่ก็ไปส่องดูนะ
บันไดช่องหนีไฟพี่ไปส่องดู ถ้าส่องดูก็คือมองเห็นพื้น
ข้อสงสัยของพี่ก็คือทำไมเด็กไม่ตกถึงพื้นทั้ง
ทั้งที่มันเป็นแนวดิ่งแนวดิ่งช่องไฟตอนนั้นคือหลมแค่พอตัว
ถ้าถ้าตกในแนวดิ่งอย่างนั้นคือหัวต้องไปในที่เป็นพื้นที่เหลือเยอะ
ถ้าตกไปฝั่งนู้นก็คือต้องชนชนยังไงก็ต้องกระเด็นกลับมาที่เดิมใช่ไหมคะ
หัวก็ต้องมาทางฝั่งนี้แต่ทำไมหัวไปอยู่ฝั่งที่เป็นผนัง
ซึ่งไม่มีทางที่จะเป็นไปได้มันแคบเพราะว่าบันไดลิงอะชิดกับผนัง
ส่วนพ่อของพลทหารลือชานนท์นะครับชื่อว่านายคำแพงนันทบุตร
บอกว่าลูกชายนะฮะก็คือพลทหารลือชานนท์วัยยี่สิบสองปีเนี่ย
เขาอยากเป็นทหารมากนะครับแล้วก็มีลูกเพียงแค่คนเดียวนะครับ ค่ะ
ลูกชายสมัครไปเป็นทหารเกณฑ์เมื่อพฤศจิกายน สองพันห้า
ก็เข้ารับราชการเป็นทหารเกณฑ์ได้สิบเอ็ดเดือนนะฮะ
อยู่ที่ค่ายทหารนะครับที่กองบัญชาการกองทัพไทยนะฮะ
อยู่ในสำนักงานของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ
ทีนี้ที่ครอบครัวติดใจสงสัยก็คือ ลูกชายเนี่ย
ถูกแจ้งมาว่าเสียชีวิตหลังจากหายไปสามวัน
คือความจริงเสียชีวิตสิบเจ็ดพฤษภาคมแต่ที่บ้านได้รับแจ้งยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะ
วันนะครับ ทางค่ายทหารต้นสังกัดเนี่ย
สำนักงานกองบัญชาการ กองบัญชาการกองทัพไทย บอกว่าช่วงเวลานั้นคือเห็นหายไปแล้วก็พยายามหาอยู่
มาพบเป็นศพก็เลยแจ้งญาติก็เดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ
ซึ่งทางหน่วยงานต้นสังกัดบอกว่า ได้จองวัดไว้ให้ชาปนกิจเรียบร้อยแล้ว
ไม่ต้องนำศพกลับบ้านก็ได้อ้างว่าศพมีสภาพเน่าเปื่อยอืดหมดแล้ว
ทางกองทัพจะออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดสร้างความสงสัยให้กับพ่อเป็นอย่างมาก
ว่าทำไมไม่ให้ญาติเอาศพกลับทำไมถึงจะต้องแบบลักษณะเหมือนเร่งรีบ
ค่ะแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้ทางญาติก็รับศพกลับไปแล้วแต่ว่ายังไม่ชาปนกิจนะคะ

ญาติบอกว่ารอจนกว่าจะรู้สาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ครับ แล้วนายคำแพงพ่อของพลทหารลือชานนท์บอกว่า
ลูกชายเนี่ยอยากเป็นทหารมากนะครับช่วงแรกแรกที่เข้าไปอยู่ในกรมนะ
โอ้โหลูกบอกมีความสุขมาก แต่ช่วงหลังเวลาลูกกลับบ้าน
บอกไม่อยากเป็นทหารแล้วเพราะถูกรุ่นพี่ที่เป็นทหารเกณฑ์ด้วยกันรังแก่
โดยเฉพาะเวลารุ่นพี่เมาเหล้า
กระทั่งลูกชายได้เข้าไปช่วยเหลือพลทหารที่มีปัญหาชกต่อยกันนะครับ
ลูกชายก็ถูกอีกฝ่ายกล่าวหาว่าเป็นคนทำร้ายร่างกายแล้วถูกอาฆาตเอาชีวิตเอาไว้
พ่อบอกว่าเมื่อช่วงสงครานพลทหารลือชานนท์กลับมาบ้านที่ศรีสเกต
แล้วบอกว่าไม่อยากกลับไปค่ายทหารแล้วเพราะมีคนหมายหัวเอาชีวิต
แต่เขาก็บอกให้ลูกกลับไปที่ค่าย เพราะว่าเดี๋ยวคงมีนายทหารเขาคอยดูแลความปลอดภัยให้นั่นแหละ
กระทั่งยี่สิบสองเมษายนวันนั้นลูกชายจะเดินทางกลับมาที่ค่ายทหาร
ลูกชายบอกกับพ่อว่าให้ดูหน้าหนูเป็นครั้งเป็นครั้งสุดท้ายนะเพราะอาจจะไม่ได้เห็นหน้ากันอีกแล้วนะ
เขาก็รู้สึกสะเทือนใจนะถึงขั้นนอนไม่หลับเป็นห่วงลูกก็ถามตลอดลูกอยู่ที่ค่ายเป็นยังไงอะไรยังไง
สุดท้ายแล้วก็ติดต่อกันไม่ได้ เมื่อ สักประมาณก่อนสิบเจ็ดพฤษภาคมนะฮะ
แล้วผลชนะสูตรจากโรงพยาบาลตำรวจที่ออกมาก็บอกว่ากระดูกสันหลังส่วนนอกท่อนที่สามหัก
เป็นการหักเคลื่อนจากการถูกของแข็งไม่มีคมกระแทก
ก็เลยทำให้ทางบ้านเนี่ยเขารู้สึกว่าติดใจสงสัยกับสาเหตุการตายมาก
นั้นน้องก็บอกว่าก็มีแต่ มีแต่รุ่นพี่เมามาแล้วก็ทะเลาะวิวาสนะครับ
นี่ความเป็นจริงจากลูกผมนะครับ

ทำไมรุ่นพี่จะรังแก่แต่ผมฝ่ายเดียว

สาเหตุที่ว่าเขาเข้าไปอยู่ใหม่
แต่รุ่นน้องไม่ไม่ได้กินเหล้าครับ
รุ่นพี่กินเมามาแล้วก็ทุกครั้ง
ทะเลาะวิวาสเลยเขาบอกว่าอย่างนี้

รุ่นพี่พี่เขานี่แหละที่ว่าเป็นเป็นครูพระ
อยู่อยู่ข้างหลังของลูกชายผมนี่
เป็นคนต่อยไอ้นั่นล่วงลงไปเลย
ทีนี้ลูกผมก็ไป ไป ยก ช่วย
ก็หาว่าลูกผมต่อยยี่สิบสองเมษา
ผมไปเขาบอกว่าพ่อต่อไปนี้

นนท์อีกแล้ว ดู ดูหน้านนท์เป็นครั้งสุดท้ายนะ
พ่อ เขาพูดอย่างนี้
ก็ศพของพลทหารลือชานนท์ทางญาติยังไม่กำหนดวันชาพนักกิจนะฮะ
เพราะว่าต้องการรอจนทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงก่อน
ว่าตกลงแล้วเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่
เพราะว่าทางญาติบอกว่าวันที่น้องนนหรือพลทหารเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พลทหารลือชานนท์เนี่ยมันแปลกก็คือสิบเจ็ดพฤษภาคมใช่ไหมคะ
คือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยน้องนนยังติดต่อเพื่อนในหมู่บ้าน อืม
แล้วก็เตรียมเดินทางกลับบ้านสองทุ่มยังโทรศัพท์คุยกันอยู่เลยนะคะ
ทุ่มน้องนนเนี่ยโทรศัพท์กลับมาหาพ่อหกสายเนี่ยอืม
แต่พ่อไม่ได้รับ สามทุ่มครึ่งพ่อโทรกลับไปไม่มีใครรับสายแล้ว
แล้วทั้งคืนพยายามติดต่อไปไม่มีใครรับสายอีกเลย
มารู้อีกทีก็ตำรวจสนประชาชื่นไปบอกว่าพลทหารลือชานนท์หรือน้องนนท์เสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าแจ้งมายี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ทางหน่วยงานต้นสังกัดนะคะทางกองบัญชาการกองทัพไทยโฆษกก็ออกมาชี้แจงนะคะ
พลตรีกฤษจันทรนิยม ก็ออกมาแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตและครอบครัว
แล้วก็บอกว่าจากการตรวจสอบขั้นต้น ผู้เสียชีวิตปีนตึกขึ้นไปบนอาคารเพื่อพักผ่อนค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่หลบเลี่ยงไม่สามารถตรวจเจอ แล้วก็มาประสบอุบัติเหตุพลัดตกลงมาคือยืนยันว่าเป็นอุบัติเหตุนะคะ
ยืนยันว่าผู้เสียชีวิตไม่ได้เมา ไม่ได้ถูกซ้อมไม่ได้ถูกซ่อมหรือว่าถูกทำร้ายร่างกาย
แต่ว่าไม่มีพยานพบเห็นค่ะเพราะว่าตอนที่ผู้เสียชีวิตปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
เพียงลำพัง ซึ่งตอนนี้พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรีผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้รับรายงานทางเอกสารแล้ว
สั่งการให้ดูแลจัดงานศพของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ หลังจากนี้จะสอบสวนข้อเท็จจริงอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพิ่มมาตรการกำกับดูแลในพื้นที่ให้มากยิ่งขึ้นด้วย
ว่าไม่ใช่เป็นการ ซ้อม
หรือว่ามีการ เกิดจากการกระทำในระหว่างบุคคลด้วยกัน

ก็ตรวจสอบแล้วก็พบว่าน้องเนี่ย
ขึ้นไปที่ชั้นดาดฟ้านะครับชั้น
ซึ่งมักจะเป็นที่ พลทหารที่ว่างเว้นจากภารกิจนะครับ
ก็มักจะขึ้นไปพักผ่อนนะครับสูบบุหรี่บ้างโทรศัพท์บ้างอะไร
เนื่องจากข้างบนเนี่ยเป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะครับ
ก็จะมีการปิดประตูนะครับไม่ให้ขึ้นไป
แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับในส่วนของวัยรุ่น
นะครับเสือชายก็มักมีการฝ่าฝืนนะครับก็ปีนบันได
เป็นลักษณะเป็นบันไดเหมือนบันไดลิงข้างตึกนะครับ

แล้วก็ผู้ที่พบเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ทราบว่าน้องเนี่ยขึ้นไปข้างบน
แต่ว่าประเด็นว่าในระหว่างที่ขึ้นไปในการปีนขึ้นไป
จะไฟดูดหรืออะไรเนี่ยตรงนี้ยังยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน
ก็จะขยายผลแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
ท่านโฆษกองบัญชาการกองทัพไทยก็บอกว่าในช่วงสามวัน
ที่ว่าเพิ่งแจ้งญาติก็เพราะว่าทางหน่วยงานต้นสังกัด
ก็พยายามหาอยู่ ใช่ตามหาอยู่ว่าอยู่ไหน
ใช่นะฮะพอไปเจอก็เลยแจ้งไปทางญาติญาตินะครับ